แต่คนที่ถอนของให้กลายเป็นหมอผีหรือว่าบรือสีตนนึง
คุณผู้ชมไปดูภาพเลยมีคนเขาถ่ายเอาไว้ได้ครับ
ฤาษีสั่งให้สวดดังอีกดังอีกให้พระสวดคือพระเนี่ยนั่งสวดมนต์อยู่ต่อหน้าผู้ชายที่แต่งกายคล้ายกับฤาษีจากนั้นนะฮะฤาษีก็เอามือไปจับที่ศีรษะของพระเหมือนทำพิธีอะไรบางอย่างเนี่ยฮะยังไม่จบนะนะฤาษีเนี่ยนะฮะก็
ทำพิธีคล้ายๆกับรดน้ำมนต์ให้กับพระอีกด้วยเนี่ยครับลงมานอกบ้านแล้วนะ รดน้ำมนต์นะฮะทีมข่าวก็เลยตรวจสอบว่าคลิปนี้มันคืออะไรยังไงกันแน่ ตอนแรกเนี่ยผู้นำไปโพสต์บอกว่าเนี่ยนะมันคือวิธีการไล่ผีออกจากตัวพระแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันคือการทำพิธีถอดของคุณผู้ชมหรือว่าเป็นการไล่คุณไสยมนต์ดำออกจากตัวพระของสำนักฤาษีชื่อว่าสังทองงอกคำอยู่ที่กาฬสินธุ์ ฤาษีสังทองอ้างว่าพระรูปนี้มาจากอำเภอหนองบัวแดงชัยภู
ปกติเป็นเป็นพระเนอะทำพิธีรดน้ำมนต์ให้กับญาติโยมใช่ไหม
ใช่ ค่ะเออต้องเป็นพระสิเนอะเป็นการสะดอกเคราะห์ไล่สิ่งชั่วร้ายออกจากชาวบ้านญาติโยม
แต่เขาบอกว่าพระรูปนี้พลาดไปทำไล่ของออกจากตัวชาวบ้าน
แต่ถูกของเนี่ยมันเป็นลมเพลลมพัดคุณสัยมันย้อนเกาะย้อนกลับออกมา
ออกจากตัวชาวบ้านก็จริงแต่มันไปเข้าที่ตัวพระแทน
ทำให้พระรูปนี้กินไม่ได้นอนไม่หลับเจ็บป่วยเหมือนจะคุ้มครั่งตลอดเวลา
ก็เลยต้องเดินทางมาหามรือสีสังทองเพื่อให้ถอดของคุณสัยมนต์ดำออกจากตัวให้
อันนั้นเป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งแต่คลิปนี้ อีกหนึ่งคลิป
เขาว่ากันว่ามีพระสงฆ์สองรูปกำลังนั่งสวดมนต์เหมือนคนถูกผีสิงผีเข้า
แล้วก็เอาดาบจี้ที่หัวตามลำตัวของของพระต่างเป็นการถอดของล้างคุณสัยออกเหมือนกัน
ของสำนักฤษีสังทองเช่นเดียวกัน นะฮะแต่ว่าเป็นความเชื่อสู่บุคคล
เพราะคลิปนี้เขาบอกว่ามันมีพระจริงอยู่หนึ่งรูปอีกหนึ่งคนหรือหนึ่งรูปเนี่ย
คือเป็นบุคคลที่เรียนแบบแต่งกายเป็นพระขึ้นมาเพื่อทำพิธีเรียนแบบพระ
เหมือนถอดของให้กับพระที่รูปเป็นพระจริงอะไรแบบนี้
อะเป็นความเชื่อสู่บุคคลนะคุณผู้ชมไม่รู้ว่าเป็นจริงเป็นเท็จอย่างไร
นะฮะแล้วก็ผิดกฎหมายหรือเปล่ายังไม่รู้เดี๋ยวต้องให้มีการตรวจสอบกับ
โดยงานที่เกี่ยวข้องต่อไปนะเป็นคลิปภาพเหตุการณ์ที่มีคนเขาถ่ายแล้วเอาไปโพสต์เอาไว้
คุณผู้ชมก็ดูเอาแล้วกันเป็นความเชื่อสู่บุคคลเนอะนะครับ